คุณผู้ชมคะไปดูที่มุกดาหารกันหน่อยที่เราเกริ่นกันเอาไว้ก่อนหน้านี้
ว่ามีผู้ชายเมายาบ้าค่ะไปเดินถือไม้แล้วก็ไปไล่ตี
ไปไล่ทุบทำลายสิ่งของไล่ทุบมิเตอร์ไฟฟ้าของชาวบ้านที่อยู่ระแวกนั้น
สิบหลังค่ะโดนไปจนต้องแจ้งตำรวจมาจับในกล้องวงจรปิดจับภาพได้
เป็นเวลาประมาณรุ่งสางนะคะเป็นช่วงที่ชาวบ้านส่วนใหญ่ยังหลับอยู่ค่ะ
ตื่นเช้ามาอ้าวมิเตอร์ไฟฟ้าถูกทุบพังหมดเลยนะคะ
ไปเดินสำรวจดูระยะทางประมาณสี่ร้อยเมตรเนี่ย
สิบหลังโดนทุบมิเตอร์ไฟฟ้าหมดเลยค่ะ ไปถามนายบุญมาโสภารุณนะคะ
เจ้าของร้านขายของชำเขาบอกว่าเขาได้เจอผู้ชายคนนี้ด้วยนะ
เนี่ยที่เห็นในกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้ เจอตอนประมาณตีสามห้าสิบห้านาที
เขย่าประตูบ้านเขาเสียงดังเลยบอกเปิดร้านหน่อยเปิดร้าน
จะซื้อไฟแชคพอถามว่าจะเอาไฟแชคไปทำอะไร
บอกจะเอาไปเผารูปที่บ้านค่ะนายบุญมาก็เอ้ยมันผิดปกติ
ก็ถามเมาอะไรมาป่ะเนี่ยโดนตัวไหนมาหรือเปล่า
เขาบอกก็ไปทำงานโรงงานอ้อยน้ำตาลมาแล้วก็เสพยาบ้าไปสามเม็ด
บอกมาแบบนี้เลยพอซื้อของเสร็จผู้ชายคนนี้ก็เดินถือไม้
แล้วก็ไปทำลายข้าวของตามที่เห็นในกล้องวงจรปิดเนี่ยแหละค่ะ
ลองฟังเสียงนายบุญมาเขาเล่าให้ฟังหน่อย เขาบอกว่าโตเคยติดคุกมาอยู่บ่ เคยอยู่บ่ อืม ติดคุกมา มันก็อยู่เฮือนมันเลย จักเดือน
นำตัวผู้ชายที่ไปไล่ทุบมิเตอร์ชาวบ้านอะ
ไปสอบสวนไปตรวจหาสารเสพติดแล้วนะคะ
แล้วก็บอกชาวบ้านด้วยว่าใครที่โดนทุบทำลายทรัพย์สินเสียหายเนี่ย